มาติดตามความน่ารักสดใสของสี่อแห่งบ้านศิลาชัย
ออกัสออก้าออกูธและออร์เกรส
ตอนนี้ต้องบอกว่าความน่ารักของเด็กเนี่ย
ครองใจพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาทั่วประเทศไปแล้ว

เขาจะมีแฟนคลับติดตามไปทั่วทุกที่เลย
เรียกว่าไปห้างไหนห้างนั้นแทบแตกเหมือนกันนะคะ

บางครั้งน้องอาจจะไม่เข้าใจคำว่าแฟนคลับ
และยังใช้ชีวิตตามภาษาเด็กทั่วไป

ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ

จูนจะบอกกับเขาตลอด

พี่พี่เขาเอ็นดูเรานะเขารักเรา
เราไปเจอพี่นะเขาก็จะเข้าใจ
แอบถามนะทำไมเขาต้องตามเราด้วย
เราก็จะบอกว่าเพราะเขารักเราไง

เพราะว่าเด็กเนี่ยคาดเดาไม่ได้เข้าใจไหม
แล้วเวลาบางทีอารมณ์ดีก็ดีไป
แต่อารมณ์ไม่ดีเดินห้างพี่เขามาขอถ่ายรูป

โอ้โหแบบ แม่ก็ตามไปขอโทษแต่ว่าพี่เข้าใจค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเข้าใจอะไรอย่างนี้
พี่เขาจะหัวเราะพี่เขาจะหัวเราะ เพราะว่าอากล้าทำแบบนี้แบบตลอด
เออนะก็เด็กอะเนาะเหมือนที่ใบตองบอกไปนะ
ออกโรงแฉวิรกรรมสุดเปรี้ยวของภรรยาแบบไม่ยั้ง
เจ้าตัวบอกว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์น่ารักในครอบครัว
มันมีหลายเรื่องมากที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของครอบครัวเรา
โดยเฉพาะเรื่องของจูนเนี่ยซึ่งเราก็อึดอัด

เล่าถึงเรื่องของวีรกรรมต่างของจูนอะไรอย่างนี้ฮะ
ตั้งแต่สาวไม่ขออนุญาตนะ
มันน่ารักตรงที่ผู้หญิงเขาอ่านใช่ไหมคะ
แล้วเขาก็เอาเรื่อง แล้วเรื่องมันไปมันไปโดนใจ ภรรยาตัวเองที่มี
เหมือนกันเขาก็มาแชร์กันทีนี้ก็ยาวกันคุยสนุกในเพจ

อยู่นะคุณแม่จูนยังคงแบบเป๊ะอยู่อะ
ถึงแม้จะลูกสี่แล้วก็ตามนะแต่เห็นความน่ารักของครอบครัวนี้ตลอดเวลาเลย
บอกเลยนะว่าคุณแม่จูนเมื่อก่อนเนี่ยเซียวเหมือนกัน

ตามอ่านในอินสตาแกรมของพี่เปิ้ลนาคอนจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักที่ใบตองบอก ใช่แล้ว